ทางด้านของธรรมเนียบรัฐบาลนะครับมีการปรับพื้นที่ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับ
ในวันนี้แต่ว่าทางด้านของสินแสก็เชื่อว่าไม่น่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของห่วงจุ้ยครับ
ธรรมเนียบรัฐบาลในเช้าวันนี้ได้ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ไปนำอ่างบัวสีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรหก หนึ่งเมตร สูง หกสิบ เซนติเมตรจำนวน สิบ ใบ
ไปปลูกนะฮะปลูกด้วยบัวสีม่วงแล้วก็สีเหลืองเอาไว้ที่สวนหย่อมบริเวณด้านข้างตึกไทยคู่ฟ้าครับ
สวนหย่อมด้านหน้าตึกบัญชาการหนึ่งแล้วก็สวนหย่อมบริเวณสารพระภูมิและสารตายาย
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบรัฐบาล โดยการสอบถามเจ้าหน้าที่เนี่ยประจำทำเนียบก็บอกว่า
เป็นการตกแต่งสถานที่ให้มีความสวยงามเท่านั้น ขณะที่นายพานุวัฒน์พันวิชาติกุลนะครับเป็นสินแสชื่อดังก็บอกว่า วิธีการปลูกบู
วิธีการปลูกบัวสีที่ธรรมเนียบรัฐบาลนั้นไม่น่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยหรือว่าเป็นการเสริมดวง
เพราะว่าด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้ามีคลองเปรมประชากรและด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้าก็มีคลองน้ำไหลผ่านอยู่แล้ว
จึงไม่จำเป็นต้องเสริมห่วงจุ้ยด้วยกระถางบัวนั่นเองครับ